ในช่วงวันหยุดยาวอย่างนี้นะครับก็มีประชาชนหลายพื้นที่ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับ
อย่างเช่นที่จังหวัดเชียงราย ก็มีประชาชนไปชมแสงแรกของปีท่ามกลางอากาศหนาวเย็นเป็นจำนวนมากครับ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับเดินทางไปชมความงามของทะเลหมอกและแสงแรกของปี
ดอยผาตั้งอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ท่ามกลางอากาศที่หนาวนะครับอุณหภูมิประมาณ แปด องศาเซลเซียส
เกษมกันเจียกนักท่องเที่ยวชาวปฐุมธานีบอกว่า
เดินทางไปดอยผาตั้งครั้งแรกเพื่อมาชมทะเลหมอก

เมื่อพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าก็เป็นภาพที่สวยงามมาก
เช่นเดียวกับที่อุทยานภูชีฟ้าอำเภอเทิง
ที่มีหน้าผาเป็นแนวยาวยื่นไปทางฝั่งประเทศลาว
เป็นยอดเขาสูงที่สุดมีนักท่องเที่ยวกว่า หมื่น คน
รอชมแสงแรกของปีท่ามกลางทะเลหมอกสีขาว
ตัดกับแนวสรรเขาสูงสลับซับซ้อน
ขณะที่ทะเลหมอกไอเยอเวงหรือว่าทะเลหมอกเขาไมโครเวฟ
ตำบลอายเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ก็มีประชาชนไปชมความสวยงามของทะเลหมอก
และชมแสงแรกของปีก็ถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์อีกหนึ่งแห่ง
ของสถานท่องที่ท่องเที่ยวภาคใต้นะครับ
ปัจจุบันทะเลหมอกไอเยเวงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของอำเภอเบตง
มีนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะชาวมาเลเซียขึ้นไปสัมผัสกับธรรมชาติจำนวนมาก
ส่วนที่เขื่อนรัชประพาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราธานี
ก็มีประชาชนลงเรือเช่าเหมาลำไปพักในแพร่
ความสวยงามของภูเขาหินปูนที่โผล่พ้นผิวน้ำ
หรือที่เรียกว่ากุ้ยลินเมืองไทยนะครับ

ขณะที่บางส่วนก็เช่าเรือเหมาลำไปค้างคืนที่แพร่
ของอุทยานและของเอกชนเพื่อเก็บภาพความประทับใจ
ความสวยงามของเขื่อนท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
ส่วนประชาชนในจังหวัดปัตตานีและพื้นที่ใกล้เคียง
ก็ไปสักการะรูปเหมือนหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืด
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตที่วัดช้างให้
อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ส่วนใหญ่ก็เดินทางไปเป็นครอบครัวนะครับ
โดยทางวัดก็ได้เตรียมทูบเทียนและดอกไม้เพื่อรองรับพุทธศาสนิกชน
และนักท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะชาวมาเลเซียและสิงคโปร์
หลังจากขอพรก็จะมีการเช่าบูชาเหรียญหลวงปู่ทวดกลับไปเป็นของฝาก
โดยทางวัดก็ได้จัดทำไว้ให้เช่าบูชาราคาตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาท
เป็นการช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดี
เช่นเดียวกับบนยอดเขาภูเขาไฟกระโดงจังหวัดบุรีรำ
มีประชาชนไปสักการะพระสุพัทรบพิษจำลององค์ใหญ่
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเสริมสิริมงคลกันอย่างคึกคัก
บางส่วนก็เดินขึ้นบันไดนาคาราชสูง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ขั้น
ตามความเชื่อว่าหากเดินขึ้นบันไดก็จะมีอายุยืน
จากนี้ก็ได้ชมวิวทิวทัศน์และสัมผัสอากาศหนาวบนยอดเขากระโดง
ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล สองร้อยหกสิบห้า เมตร
พร้อมกับชมสะพานแขวนข้ามปากปล่องภูเขาไฟ
ที่ดับสนิทมาแล้วร่วม หนึ่งแสน ปีนะครับ
นายรณพบนรงค์หัวหน้าวรรณอุทยานภูเขาไฟกระโดง

จะมีนักท่องเที่ยวไม่น้อยกว่าวันละ หนึ่งหมื่น คน
จากเดิมที่มีประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน คนครับ